คุณผู้ชมชีวิตใครใครก็รักถูกไหม
ใครมาทำร้ายเราใครมายิงเรามาจับเราเราก็ต้องเอาตัวรอด
กวางเหมือนกันกวางป่าตัวหนึ่งนะคะถูกบ่วงนายพรานเนี่ย
คล้องแล้วก็จะจับมันก็ฮึดดิ้นหนีสุดชีวิตจนข้อเท้าขาดอะค่ะ
โหคุณจะเจ็บปวดขนาดไหนคิดดูนะคะ
ท้ายที่สุดนะมันหนีลงไปอยู่ในน้ำค่ะแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมมันรอดนะคะ ทหารพรานาวิกโยธินได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และฝ่ายปกครองค่ะ
มากันเยอะเลยนะคะมาช่วยกวางป่าตัวผู้อายุ เจ็ดถึงแปด ปี
น้ำหนักสักร้อยกิโลกรัมมันลอยคออยู่ในสระน้ำของชาวบ้าน
ท่าทางมันเนี่ยอ่อนเปรี้ยเลยนะคะพอช่วยเหลือนำตัวขึ้นมาได้เนี่ย
ก็เพราะว่าขาหน้าซ้ายช่วงข้อเท้าเนี่ยขาดห้อยร่องแร่งแล้วก็มีบ่วงติดออกมาด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งบ่วงนี้ก็เป็นบ่วงเชือกไนลอนสีเขียวมีรอยกระสุนปืนอยู่ที่ลำตัวด้านขวาของกวางด้วย
ลักษณะเหมือนลูกปลายปืนลูกซองค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยประถมพยาบาลฉีดยาสลบ
แล้วก็นำตัวไปรักษาและอนุบาลที่ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสอยดาว
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี คือเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่ามีชาวบ้านมาแจ้งนะคะ
ว่าเมื่อตอนสามทุ่มวันอังคารได้ยินเสียงปืนดังจากแนวชายป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว
พบกวางค่ะแล้วก็คาดว่ากวางเนี่ยนะมันน่าจะเดินมาติดบ่วงอยู่หลายวันแล้ว
พอนายพรานมาพบก็เลยหวังจะยิงชำแหละเนื้อแต่กวางมันก็สู้ไงคะ
ก็เลยดิ้นจนขาขาดกระโดดลงสระน้ำแล้วก็มาช่วยเหลือได้ทัน
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะตามตัวในพรานมาดำเนินคดีต่อไปด้วย อืม
กวางคุณผู้ชมไปดูภาพหายากอีกภาพหนึ่งนะคะเป็นวินาทีแห่งการกำเนิดเกิดใหม่ของ แม่แพะค่ะ
ที่ ตกลูกนะคะตามธรรมชาติเป็นลูกแฝดด้วย
โดยเจ้าน้ำตาลคือแม่แพ้อายุหนึ่งปีครึ่งของฟาร์มแพะบ้านรังกาใหญ่อำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมามันปวดท้องเดินไปมาในคอกเนี่ยค่ะ
จากนั้นมันก็เบ่งลูกน้อยโผล่ออกมา ลูกน้อยออกมาทั้งหมดสี่ตัวนะคะ
ออกมาครบทั้งตัวนะคะก็ส่งเสียงร้องค่อยยืนตามสัญชาติยาน
ต่อมาไม่ถึงห้านาทีเอาเบ่งออกมาอีกตัวนึง
กลายเป็นลูกแฝดจ้ะครับอ่าพอมันทรงตัวได้ก็ดูดนมแม่ทันที
ตามสัญชาติยานนะคะครับเจ้าของฟาร์มแพ้บอกว่าปกตินี่นะ
แม่แพ้จะตกลูกในช่วงที่ไม่มีคนอยู่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะ
ตกลูกแฝดให้เห็นแล้วก็ยังมีคนอยู่ด้วยก็เลยเก็บภาพได้
ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีที่ได้เห็นภาพนี้นะคะ โอ้ ดูมันก็น่ารักดีนะ
อ่าทุกทุกชีวิตนะเกิดมาก็น่ารักน่าเอ็นดู ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเวลา